เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศในพื้นที่กันหน่อยกับคุณอรพันธ์ขันทองคำ
รายงานสดมาจากในพื้นที่ว่าตอนนี้ดำเนินการอะไรไปถึงไหนแล้วค่ะ
ภารกิจการค้นหา สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่าจนพบและสำเร็จนะคะ
ถือว่าเป็นข่าวดีให้กับคนไทยทั้งประเทศหลายคนรู้สึกดีใจ
เช่นเดียวกันกับเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจนทำให้ภารกิจนี้ใกล้สำเร็จแล้วนะคะ
เหลือเพียงการพาน้องออกมาจากถ้ำเท่านั้นค่ะ อย่างเช่นนายนิรัติสายชัยเมืองมูลพนักงานช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบอกว่า
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้นำรถเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเกือบสิบคันมาสนับสนุนภารกิจเพื่ออำนวยความสะดวกในการส่งไฟฟ้าเข้าไปในพื้นที่และให้แสงสว่างในพื้นที่ปฏิบัติงานโดยรอบ
และนาทีที่รู้ว่าน้องทั้ง สิบสาม คนปลอดภัย ก็รู้สึกดีใจไม่ต่างจากคนไทยทั้งประเทศ
ในส่วนหนึ่งก็เป็นหน้าที่ที่เราภูมิใจอยู่แล้ว
แล้วตอนนี้ก็ภูมิใจมากครับที่มาช่วยงานนี้
ได้ปั๊มน้ำออกมาจากถ้ำได้จ่ายไฟให้ทุกคนได้ใช้กัน
ได้ใช้โทรศัพท์ใช้คอมพิวเตอร์อินเตอร์เน็ตอะไรอย่างนี้ครับ

ถ้าเราเป็นพื้นฐานของทุกสิ่งจริงต้องพื้นฐานขึ้นมาก่อน
เหมือนขมวดปมอยู่แล้วมันหลุดปมออกมาเลยว่า

ซึ่งเราความพยายามของเราทั้งหมดเนี่ยมันสำลิดผลแล้ว
สำเร็จแล้วสิ่งที่เราตั้งใจที่เราได้เดินทางมาเพื่อเพื่อทำสิ่งนี้อะไรอย่างนี้ครับ

อีกหนึ่งหน่วยงานที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจมาตั้งแต่วันแรกคือทีมกู้ภัยกุศลศรัทธาจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ทันทีที่ทราบข่าวก็รีบเดินทางมาทันที
เพื่อเดินสำรวจหาโพรงหรือปล่องที่จะสามารถโรยตัวลงไปช่วย สิบสาม ชีวิต
ตลอดช่วงเวลาในการออกตามหาไม่เคยรู้สึกเหน็ดเหนื่อยหรืออ่อนล้า
เพราะนึกถึงครอบครัวของเด็กจึงทำทุกวิถีทางที่จะหาทางช่วยสิบสามชีวิตให้ได้
กระทั่งเมื่อวานนี้ได้รู้ข่าวว่าทีมหมูป่าปลอดภัยก็รู้สึกดีใจ
และแม้ไม่ได้อยู่รอพบหน้าทีมป่าเพราะติดภารกิจ
แต่ก็ภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมช่วยเหลือเด็กค่ะ
น่าจะเหมือนกันนะ ก็น้ำตาไหลครับตื้นตันใจ
เหมือนเหมือนเราอยากได้ของเล่นตอนเด็กแล้วเราไม่ได้แล้วเราอึดอัดใจเนอะ
ทุกคนอึดอัดใจมาแปดเก้าวันเนอะแล้วเมื่อถึงวันนั้นเราได้ของเล่นที่เราต้องการเนี่ย

ผมอยากให้บทเรียนครั้งนี้ได้มีการถอด

คุณจะ ถึงที่สุดแล้วผู้ที่ได้รับผลประโยชน์สูงสุดก็คือประชาชน
ส่วนการช่วยเหลือทีมหมูป่าหลังจากเจอตัวแบ่งเป็นสามเฟสนะคะ
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนของเฟสแรก
คือการส่งนักดำน้ำสี่นายพร้อมอุปกรณ์ดำรงชีพ
พร้อมกับการสำรวจโครงสร้างภายในให้อยู่ได้โดยปลอดภัย
เพื่อให้ทุกคนสามารถปรับสภาพร่างกายก่อนพาออกจากถ้ำ
ขณะที่วันนี้นะคะสภาพฝนฟ้าอากาศท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะ
ยังไม่มีฝนตกลงมาซึ่งนี่ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะคะ
ว่าเจ้าหน้าที่จะสามารถนำพาทั้งสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำให้ได้ในเร็วนี้ค่ะ
นี่คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
อรพันธ์ขันทองคำรายงานจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายค่ะ